สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ

ก่อนจะถึงเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไว้
ผมจะบอกว่าช่วงเวลานี้

ต้องเวียนหัวกับพฤติกรรมสองปอหน่อยครับ
เพราะว่าได้ทำให้เกิดความสับสน

ถึงจะเวียนหัวยังไงก็ติดตามครับ
เพราะว่านี่จะเป็นเข็มทิศ
ชี้อนาคตของประเทศในทางการเมือง

เราจะได้ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี

หรือจะได้รัฐบาลจากฝากใหม่
มาเป็นนายกมาเป็นรัฐบาล
แล้วการเป็นนายก การเป็นรัฐมนตรี

จะต้องเป็นคนที่จะต้องทำงานจริงจัง

ต้องวิ่งสู้ฟัดกับปัญหาที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ
เพราะจากนี้ไปปัญหาเศรษฐกิจ
จะทำให้ประเทศเราลำบากมากขึ้น

เราเจอปัญหา ทั้งสงครามทั้งเรื่องโควิด
ทั้งเรื่องเศรษฐกิจหลายเรื่องที่ผ่านมา

ถ้าเราได้รัฐบาลที่ไม่เก่ง
ได้ทีมเศรษฐกิจที่ไม่เก่ง

กู้ความลำบากประชาชนไม่ได้

จะต้องติดตามว่าการเมืองจากนี้ไป

มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่าย
ว่า มันเกิดความสับสน
สื่อก็ไปถามไม่มีคำตอบไม่ชัดเจน
ยังไงก็ต้องติดตามครับ

ใครจะมาเป็นรัฐบาล
ใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เคยลบเลือน
ไปจากสังคมไทยคือการทุจริตคอลลับชั่น
ผมทำข่าวมาสี่สิบห้าสิบปี

ใครมาเป็นรัฐบาลก็เหมือนกันหมด

ต่อสู้กับการทุจริตคอร์รัปชัน

ทุจริตคอลลับชั่นไม่จางหายไปเลย

สรุปสถานการณ์ภาวะทุจริตคอร์รัปชัน

สร้างรับงานจากราชการ

รับงานที่ไม่มีคุณภาพ
ถูกบังคับให้รับผู้น้อยถูกบังคับให้รับงาน

ที่ไม่มีคุณภาพรับมาแล้ว งานก็เสียหายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
ดีไม่ดีตัวเองจะต้องลำบากเพราะไปเซ็นรับงานที่ไม่มีคุณภาพ
ที่ข้างบนเขากินกันแล้วก็สั่งการลงมา
นี่คือที่มาเรื่องของ ผู้ชายคนหนึ่งเป็นวิศวกร
ถูกบังคับ ให้เซ็นรับงานที่เขามองเห็นว่าไม่ควรจะรับ
อึดอัด ทนกับระบบนี้ไม่ไหว ฆ่าตัวตายครับ
ผมนึกถึงสืบนาคสะเทียน สืบนาคสเถียร ปลิดชีวิตตัวเอง
เพื่อให้สังคมตื่นขึ้นมา รักผืนป่าตื่นขึ้นมารักสัตว์ป่า
ชีวิตในป่า สืบเสียชีวิตไปมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
มีการออกกฎหมายมีการเอาจริงเอาจัง หลายเรื่องตามมา
และมีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าการตายของ วิศวกรคนนี้
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไหมครับเพราะผมดูว่าเรื่องก็เงียบเงียบไป
ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาพูดเพื่อจะบอกว่า วิศวกรที่ยอมปลิดชีวิตเนี่ย
เขาต้องการยังไง ผมจะเริ่มต้นข่าวนี้ที่ว่า เขาเสียชีวิต เขาคนนี้ชื่อ
เป็นจดหมายลาตายนะครับ เป็นจดหมายลาตายของหนุ่มคนนี้
เขาชื่อนายพานุเมศวาสเสาหา อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวอุดรครับ
แล้วก็รมควันฆ่าตัวตายในรถคันเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบจดหมายลาตาย
ถึงพ่อแม่ว่า ถูกกดดันจากทีมทำงานที่เต็มไปด้วยการทุจริตในโครงการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคของเทศบาล
ไม่สามารถรับกับระบบฉ้อโกงได้อีกขอแก้ปัญหาด้วยการฆ่าตัวตาย
ดูบางช่วงบางตอนที่เขาเขียนจดหมาย เขียนไว้ว่าโทรหาแม่ผม
เขียนไว้ว่าระบบท้องถิ่น ของเทศบาลตำบลนากลางโครงการก่อสร้างหนึ่งโครงการพิวัฒธรรม
ผู้ควบคุมงานต้องไปรับค่าทดสอบวัสดุจากผู้รับจ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า
แล้วค่าป้ายเหล็ก ช่างคุมงานต้องเอาของเก่าราคา สองพันห้าร้อย บาท และของค่าป้ายไวนิลอีก สองพันห้าร้อย บาท
พอตรวจรับก็ต้องไปรับค่ากรรมการตรวจรับจากผู้รับจ้าง
ขอข้อมูลผู้รับจ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลค่าโครงการมาเคลียร์ให้กับกรรมการ
พร้อมค่าควบคุมงานอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโครงการ
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมขององค์กรกองช่างที่ทำกันมา
ข้าพเจ้าบรรจุเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนาหกห้า
มาเจอระบบดังกล่าวพยายามปรับให้อยู่ได้แต่ก็อยู่ไม่ได้
ขอยื่นลาออกที่ผอเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้า
แต่ก็ยังมีงานยังไม่ตรวจรับอีกสามงานของบริษัทแห่งหนึ่ง
นอกจากนี้ยังมีจดหมายเขียนไว้ว่าถึงพ่อและแม่และป๊อก
ขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ ผมเจอการทำงานที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เพื่อนร่วมงานลูกจ้างที่ไซโคให้ผมต้องไปพูดเอาเงินค่าทดสอบวัสดุ
และค่าป้ายประชาสัมพันธ์โครงการมาให้มันทำ มันเป็นลูกจ้างเก่า
ของเทศบาล มันพูดเข้าขากันดีมากครับ
พอเอาตังค์เข้ามาแล้วมีปัญหา เส้นเพชรสุวรรณหกวันตรวจรับ
ผมมองดูเนื้องานไม่เรียบร้อยถนนร่อนแตกร้าว
โครงการราคาหกแสน ฟันประมูลมาที่สี่แสน
ไหนจะต้องจ่ายให้นายก ไปดูได้เลยครับ
งานเกือบจะทุกโครงการในเทศบาลตำบลนากลาง
ล่าสุดมีแต่ห้างนั้นห้างนี้ได้งานเพราะนายกรายงาน
และคลังก็เหมือนตัวแทนผู้รับจ้าง
เป็นคนดำเนินการทุกอย่างให้ผู้รับจ้าง
และได้ส่วนเปอร์เซ็นต์ต่อโครงการ สามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่างานมูลค่างาน
ผมมาบรรจุใหม่กลับให้คุมงานตั้งแต่เดือนแรก
ยังไม่รู้ระเบียบเท่าไหร่แถมยังมาเจอการทุจริต
จนเป็นระบบวัฒนธรรมของเทศบาลตำบลนากลาง
ล่าสุดผู้รับจ้างขอ ขอเทคอนกรีตเส้นนราชัยนันทจันทร์ตอนเย็นด้วยความสงสาร
เพราะไปรับตังค่าทดสอบวัสดุและค่าป้ายประชาสัมพันธ์เขามา
เหมือนช่างคนอื่นๆเรามาใหม่ก็ต้องตามน้ำไปก่อน
ระบบท้องถิ่นไม่รู้เป็นเฉพาะเทศบาลที่นี่หรือไม่เป็นอะไรที่แย่มาก
ช่างเหมือนกับเป็นเครื่องมือสำหรับการทำเงินให้กับผู้บริหาร
ไม่เฉพาะนักการเมือง ข้าราชการตัวใหญ่
คอยแต่จะหาเศษหาเลยจากโครงการการทำชั่วของพวกเขา
เล่ายังไงก็ไม่หมด ขอให้พวกเราพวกมันทุกคนได้รับผลการที่มันโกงทุจริต
หาเศษหาเลยจากเจ้าหน้าที่ ร่างถ้ายังอยู่ดี
ขอบริจาคให้กายวิภาค มหาวิทยาลัยขอนแก่น
นี่ นี่คือจดหมายที่ วิศวกรคนนี้เขียนไว้
หลังจากนั้น ทั้งเลขาปปช ทั้งผู้บังคับการปปช.
ก็ได้บอกว่าจะสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้
จะดูรายละเอียดเรื่องนี้ว่ามันเป็นมาเป็นไปยังไง
นี่คือการลาตายที่ผมคิดว่า มันควรจะมีผลสะท้อน กับสังคมมากกว่านี้
แต่ดูแล้วข่าวก็เงียบไป

เปรียบเทียบกับกรณีการเสียชีวิตของสืบนาคสะเทียน
สืบนารักษเสถียรเสียชีวิต
แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือ ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคม

นายพานุเมฆ เสียชีวิตเพราะทนเห็นระบบ
การจัดซื้อจัดจ้างการก่อสร้างการรับงานรับเหมา

ในโครงการการก่อสร้าง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

หนึ่งชีวิตที่สูญเสียไปเนี่ย
มันควรจะเกิดอะไรตามมาไหมครับ
มันควรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาไหมครับ
กระทรวงมหาดไทยควรจะมีคำตอบ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายควรจะมีคำตอบ
ปปชควรจะมีคำตอบ

ผมปิดท้ายอีกทีนึงว่าสืบนาคสะเทียน
ปลุกสังคมไทยให้ตื่นขึ้นมา
รักป่ารักผืนป่ารักสัตว์ป่า

แล้วก็สมความคาดหมายจริง
เพราะหลังจากนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
แต่ว่าการเสียชีวิตของพานุเมศวาสโสหา
จะปลุกสังคมไทยให้ตื่นขึ้นมาต่อต้านทุจริตคอลลับชั่น
ในวงการก่อสร้างงานราชการได้ไหมครับ
นี่คือคำถามตัวโตเที่ยงวันนี้ครับ